คุณผู้ชมคะก่อนที่จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้นะคะ
คนเข้าไปขอโชคขอลาบกันที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันหน่อยก็ตามวิถี
เดือนละสองหนหลักหลัก นะคะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะ ครับ
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกปฐุมธานีบางปะอินอำเภอบางไทร
คนไปกันเยอะเลยนะคะก็จะไปกราบไหว้กุมารเจ้าสัวเฮงพ่อปู่ฤษีพรหมเมธบันดาลโชคลาภ
คนก็ไปแก้บนกันเยอะเลยส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ เหมือนเดิมทุกๆครั้ง ก็ดูว่าออกมาเป็นตัวเลขอะไรเอามือถือไปถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อืมครับ อ่า นี่นะฮะ
ส่วนที่ร้อยเอ็ดนะครับวัดสุนทรธรรมารามบ้านโคกกุงตะบนขามเปี้ยอำเภอโพชัยนะครับ
ก็มีชาวบ้านนะฮะไปขอโชคขอลาบจากหายหินโบราณหรือว่าปู่คำ
ชาวบ้านเชื่อว่าปู่คำเนี่ยสิงสถิตอยู่ในหายหินนี้
ก็แน่นอนครับว่าแป้งก็ขายดีนะฮะเอาไปโรยแล้วก็ทาทาถูนะฮะ
แล้วก็สังเกตเลขกันไปแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนฮะ นี่ฮะ ค่ะ
ไม่เห็นเปลือกไม้เลยค่ะเพราะว่าขาวหมดเลย
คือถ้าไม่นับพวก เจลแอลกอฮอลล้างมือเนี่ย ก็มีแป้งที่นี่นี่แหละนะ
ที่ตอนนี้เราสัมผัสกันเยอะที่สุดในช่วงเวลานี้
ใช่ ก็มีทั้งเลขไทยเลขอาราบิก ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
วัดเทพชัยมงคลค่ะหรือว่าวัดบ้านขยองนะคะ
ชาวบ้านก็นำเครื่องเส้นไหว้ของข้าวหวานผลไม้
แล้วก็นิมนต์พระนะคะทำพิธีสวดส่งดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิต
จากอุบัติเหตุเรือล่มเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

หลังครบรอบหนึ่งปีก็เจอซากเรือลำนี้
เหตุการณ์นั้นมีคนตายห้าศพค่ะ
ก็เลยมีเรื่องเล่าต่อกันมาถึงความเฮียนของซากเรือนะคะ

แต่ว่าวิญญาณก็มาดีให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
คนก็เลยไปส่องหาเลขเด็ดกัน
เขาบอกเป็นเลขผีเรือล่มอะไรแบบนี้ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้นะคะ
วันนี้ก็ไปทำพิธีกรรมตามความเชื่อโบราณที่จอมปลวก
ใต้ต้นไม้นี่ฮะเห็นไหมฮะก็เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เก่าแก่ประจำหมู่บ้าน
หมอธรรมพื้นบ้านมาทำพิธีสื่อสารบอกกล่าวลุกคเทวดา
แล้วใช้มีดถากเปลือกไม้ใช้แป้งรูปไปมานี่ฮะ
แถวนี้มีจอมปลวกอยู่ครับอ่าก็กะว่าจะได้เห็นตัวเลขอะไรบ้าง
ไปกลางคืนฮะต้องใช้เทียนส่องเลยเห็นไหม เราเนี่ยไม่เห็น
แต่ชาวบ้านเขาเห็นใช่ ไปดูบรรยากาศแผงขายลอตเตอรี่ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธค่ะ
งวดนี้นักเสี่ยงโชคจับจองเลขเด็ดกันเยอะมากนะคะ
ก็จะมีเลขที่เกี่ยวกับพระครูปฐุมชัยกิจหรือหลวงปู่นะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดปฐุมธารามวัดหนองบัวอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธ
เกจิห้าแผ่นดินที่ละสังขารนะคะก็เลขวันละสังขาร
อายุเหล็กฝาโลงทะเบียนรถที่เคลื่อนย้ายสังขารจากโรงพยาบาลมายังวัด
ก็เลขชุดต่างต่างเหล่านี้ ขายดีมาก ค่ะ ครับ อื ม
พรุ่งนี้ว่ากัน บ่ายสามบ่ายสี่ค่อยเจอกัน นะคะ อืม
เข็มมาสอนอาจต้องเรียกว่าเรียกพี่อุ๋ยไม่ได้อาจจะต้องเรียกเสียอุ๋ย
ค่ะรอเรียกเสียมาหลายงวดมากแล้วค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ
อย่าเรียกไอ้ก็บอก ครับ หวังว่าจะได้เรียกเสียนะคะ